ส่วนเรื่องนี้ค่ะแม่กับลูกลูกน่ะเมาอาละวาด
โอ้โหนี่ด้านหลังรุมสาปลูกขี้เมาเหรอ
แล้วเดี๋ยวดูนะสภาพแม่คือลงไปกองอยู่กับพื้นเลย

พอเงยหน้าขึ้นมา หน้าตา คุณป้าเป็นยังไงบ้าง โอ้โฮปาก

คือเหมือนกับเอาตัวขึ้นมาไม่ได้แล้ว
เนี่ยอาการคุณป้าเป็นยังไงบ้างเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกัน

โอ้ กู้ภัยกับตำรวจอาสาที่สภ.สัตหีบพี่เบิร์ต
นี่คือคุณป้าสุภาอายุหกสิบกว่าแล้วค่ะหกสิบสี่แล้ว
สภาพป้าเนี่ยโดนทำร้ายจนน่วมเลยบวมแล้วนั่นน่ะคุณผู้ชม
หน้าปูด ช้ำแล้วมีแผลฉีกขาดในปากด้วยโอ้ย ดูสิตรงมุมปากโอ้ เวทนา
นี่เกิดขึ้นที่บ้านเลยค่ะบ้านอยู่ในซอยโรงน้ำสูบบ่อสอง
ที่ชุมชนคลองกันดาที่สัตหีบชนบุรี
แล้วตัวป้าการดานะไม่ยอมไปโรงพยาบาล
ป้าไปโรงพยาบาลเถอะไม่เอาฉันไม่ไปเอา
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวประถมพยาบาลให้ก่อนล้างแผลให้ก่อน
ป้าถามจริงใครเป็นคนทำป้า
แม่เมาแม่เมาแล้วเดินล้มขมำกับพื้นเอง
ลูกชายโพร่งขึ้นมาแบบนี้นี่คนนี้
นี่ลูกชาย ดูจังหวะนั้นหน่อยไหม

โอ้โหนี่เถียงต่อหน้าตำรวจเลยอะ เป็นไงล่ะ

แม่ตาก็บอดแล้วก็ล้มลงไปเองไม่จริง

แล้วทีนี้ทุกคนหันควับไปที่คุณป้าเลย
ยังไงนะป้าตีป้ายังไงไหนอธิบายหน่อย
ลูกป้าโอ้ยนี่ไม่ใช่แค่ตัวคุณแม่บอกอย่างเดียวนะ
เมียของในโกในโกคือลูกนะ
เมียโกบอกว่าโอ๊ยโกน่ะมันทำร้ายแม่มันจริงนั่นไง
บอกว่ามันชอบดื่มเหล้าหาตังค์มาได้เท่าไหร่นะ

โอ๊ยเวลาโกมันเมามาทีนะมันทำร้ายคนในครอบครัว

นี่ไม่ได้ทำร้ายแม่ไม่ได้ทำร้ายแม่
แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับคุณผู้ชม
บอกว่าหลังจากแม่ล้มลงไปแล้วก็เอามือทุบตีที่หน้าของแม่จริง
แล้วเพราะอะไรอะเพราะอะไรถึงทำแม่
ก็ถามแม่แล้วแม่ไม่ยอมตอบ

ผมจะไปตีข้าท่านทำไมทำกับข้าวให้ท่านกิน

ข้าวเข้าเนี่ยข้าวเข้าวางตรงนั้น

น้ำแข็งว่าพี่เบิร์ตจะคุยรู้เรื่องแบบนี้

เฮ้ยเหนื่อยกับมึงจริง

ถืออะไรถืออะไร น้ำตาลสด ถืออะไร โอ้ยตอบคำถามนักข่าว

ไปดีกว่าเดี๋ยวคอแห้งไงพี่เบิร์ต

อันนี้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเฉพาะแม่ในบ้านแล้วล่ะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าปล่อยมันเถอะไม่ต้องไปจับมันหรอก
นักข่าวหมายถึงไม่ต้องไปจับมันเข้าข้างทางนะ

แม่ก็ไม่เคยจะเอาผิดลูกสักทีเพราะแม่ก็รักโกมาก

เฮ้ยเล่าข่าวนี้จบอยากจะถอนหายใจ

ไม่รู้กี่พันทีเจอแบบนี้